สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้า
นะครับมาจากเรื่องของพระอุปถากของหลวงปู่แสงที่
เมื่อวานนี้ก็ได้ประกาศลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งน้ำตา
นะครับแล้วก็เคลียร์ชี้แจงถึงเรื่องที่มีข้อสงสัยทำให้
วันนี้เนี่ยลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงยานวโรนะครับแต่งตั้ง
พระอุปถากชุดใหม่แปดรูปเพื่อจะดูแลหลวงปู่แบบครบถ้วน
ทุกด้านแต่ที่ผมโปรยไปนะครับเมื่อสักครู่ที่บอกว่าต้องถามหลวง
ปู่ก่อนนะเพราะว่าหลวงปู่ท่านยังต้องการให้พระอุปถาคสอง
รูปเดิมดูแลท่านอยู่ฮะหลังจากพระอุปถาคที่ดูแล
หลวงปู่แสงยานวโรนะครับได้ขอยุติบทบาท
หลังจากถูกตำหนิว่าปล่อยให้ผู้หญิงเข้าใกล้หลวงปู่ได้ยังไง
วันนี้นายเฉลิมชัยจันทโคตรนะครับตัวแทนลูกศิษย์บอกว่า
ได้จัดเปลี่ยนชุดพระอุปถาคใหม่แปดรูป
เพื่อช่วยกันทำหน้าที่ดูแลหลวงปู่โดยแบ่งหน้าที่ชัดเจน
ดูแลยาดูแลพัฒนาหารแล้วก็ดูแลเรื่องการส่งน้ำ
ส่วนพระอุปถาคสองรูปที่ลาออกหลวงปู่ยังคงต้องการให้มาดูแล
แต่พระสองรูปอาจจะค่อยลดบทบาทลง
เพื่อแนะนำวิธีการดูแลให้กับพระอุปถาคชุดใหม่
สำหรับประเด็นที่ประชาชนสงสัยเรื่องการทำเหรียญหลวงปู่
เพื่อหารายได้นั้นนะครับยืนยันว่าเหรียญทุกเหรียญที่รับจากมือของหลวงปู่
ไม่เคยเรียกรับเงินแม้แต่บาทเดียวครับทุกเหรียญที่รับจากหลวงปู่แจกฟรีครับ

ท่านเมตตานะครับไม่มีรับรองว่าท่านใดที่เข้ามากราบหลวงปู่นะครับ
มีแต่ได้กับได้ อย่างที่ถ้ามองไม่เห็นก็คือได้สุขได้สุขที่ใจได้บุญกลับไปแน่นอนนะครับ
ส่วนที่มองเห็นนะถือกลับบ้านด้วยความเมตตาของหลวงปู่นะครับ ท่านมาใครมาถวายน้ำปานะถวายสิ่งของต่างๆนะครับ โยนโยนโยนโยนให้ให้หมดนะครับ ท่านเมตตา
ส่วนบรรยากาศที่วัดนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ลูกศิษย์ทยอยนะครับไปที่วัดเพื่อกราบไห้หลวงปู่แสง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ขับรถยนต์เข้าไปข้างในนะครับ
โดยให้จอดที่หน้าวัดแล้วก็เดินลงทะเบียนวัดอุณหภูมิ
ก่อนที่จะเข้าไปกับหลวงปู่นะครับที่กุฏิ
โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจนะครับดูแลความเรียบร้อยให้
ซึ่งลูกศิษย์ต้องปฏิบัติตามกฎของวัดอย่างเคร่งครัดนะครับ
คือเข้ากราบเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
หรือตามที่หลวงปู่เห็นควรให้พบ
ผู้หญิงหรือสตรีเนี่ยต้องอยู่ห่างจากหลวงปู่ห้าเมตร
ถ้าหลวงปู่เรียกให้ไปรับของต้องให้ผู้ชายเข้ารับแทนเท่านั้น
มีการบันทึกภาพนะครับในระยะห่างห้าเมตรด้วย
แล้วก็เข้ากราบด้วยความสำรวม
ถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยนะฮะคณะสิทธิ์จะดำเนินคดีครับ
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพทำข่าวที่กุฏิหลวงปู่
และจากการสอบถามลูกศิษย์ทราบว่าช่วงเช้าหลวงปู่ท่านสดชื่นดีนะครับ
สามารถพบญาติโยมได้แต่ช่วงบ่ายฝนตก
จึงขอพักผ่อนอยู่ในกุฏิฮะ
แม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่คุณผู้ชมครับ
ประชาชนยังเฝ้ารอเพื่อจะเข้าไปกราบสการะหลวงปู่
อย่างสามีภรรยาคู่นี้ครับมาจากอุดรธานีฮะ
บอกว่าตั้งใจเลยจะมากราบหลวงปู่เพราะเลื่อมใสสัทธา
แม้จะไม่ได้เข้าไปกราบถึงกุฏิก็เต็มใจมา
ขอแค่ได้มาถึงวัดที่ท่านอยู่ก็ดีใจแล้ว
ส่วนจะได้กราบหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่บุญวาสนาฮะ
เขาไม่ให้ขึ้นแล้วก็ ไม่เป็นไร ขอแค่ได้มา ก็ไม่เป็นไรครับ ครับผม มาให้กำลังใจหลวงปู่ค่ะ ครับอยู่ห่างๆก็ได้ครับ ครับผม ขอขอแค่ได้มา ขอให้ได้มามาถึงแล้วก็พอใจ
บุญวาสนาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรนะครับสมาคมชาวยะโสธร
และชาวอำเภอป่าติ้วรวมตัวกันไปกับทนายความ
ไปแจ้งความนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลากับพวก
ที่สพป่าติ้วในข้อหาสร้างพยานหลักฐานเท็จ
เพื่อให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญาแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลวงปู่แสงครับ